ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร เขตสี่ พรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพค่ะ งบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณขาดดุล สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ
ดิฉันมุ่งตรงไปที่กระทรวงแรงงาน ห้าหมื่น กว่าล้านบาท
ว่ากระทรวงแรงงานนั้น จัดงบประมาณ ตรงกับแรงงานที่ตกงานมหาศาลหรือไม่ค่ะ
ค่าแรง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
ดิฉันมาทวงคำสัญญาค่ะท่านประธานค่ะ
ดิฉันมาทวงคำสัญญาแทนประชาชน
เมื่อไหร่จะขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
เมื่อใดที่ท่านผิดคำสัญญาเมื่อสาบานแล้ว
ท่านบอกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
ฟ้าจะลงโทษโกรธเคือง
ฟ้าจะผ่าลงกลางใจของรัฐบาลค่ะ
ประชาชนจะเกลียดชังไปนานแสนนานเลย
นั่นคือสไลด์แผ่นที่สองแล้วค่ะ
ข้อมูลเศรษฐกิจแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็
ลำบากกันทั้งครอบครัวคนตกงานค่ะ คนตกงานตามสไลด์แผ่นต่อไปเลยนะคะ
แผ่นที่สามหรือแผ่นที่สี่นี่คนตกงานค่ะแผ่นนี้แหละค่ะ
รวมกันแล้วเกือบสามแสนคนจริงๆแล้วกราบเรียนให้ท่านประธานด้วยความเคารพว่า
คนที่ไปลงทะเบียนเป็นคนตกงานนั้น ไม่ครอบทั้งประเทศค่ะ
บางคนก็ไม่ไปลงทะเบียน แต่ตรงนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติ
ลงทะเบียนมาเกือบสามแสนคนที่ตกงาน หมายความว่ากระทรวงแรงงานจัดงบประมาณ
ไม่ตอบโจทย์ผู้ว่างงานในประเทศไทย ในขณะนี้ดิฉันให้แกนของฟันเฟืองของแรงงาน
เป็นรัฐบาล ท่านนายกประยุทธ์นะคะ เป็นแกนที่ทรงอำนาจพลังมากที่สุด
แต่ว่าฟันเฟืองเล็กที่เป็นแรงงาน
ไม่สามารถจะสบกันได้เพราะแรงงานตกงานอ่อนล้าโรยแรงเต็มทีค่ะ
ท่านประธานค่ะมันก็ไม่สามารถที่จะสบกับฟันเฟืองได้
หน้านี้นั้นคนตกงานจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อแกนของฟันเฟืองเหวี่ยง
แรงงานทุกแรงงานก็กระเด็นออกไปสิคะเพราะว่าไม่สามารถจะสบกับฟันเฟืองตัวใดได้
นี่คือคนตกงานค่ะ แล้วเมื่อไหร่รัฐบาลกับคนตรงตกงาน
ถึงจะเป็นฟันเฟืองที่ศพกันได้เมื่อนั้นประเทศไทยจะรุ่งเรือง
เจริญเติบโตไม่มีที่สิ้นสุดไม่เหมือนขณะนี้ที่คนงานตกงานจำนวนมหาศาล
แผ่นต่อไปเลยค่ะ จำนวนมหาศาลเมื่อเป็นจำนวนมหาศาลแล้วค่ะ
ท่านประธานที่เคารพคะ มันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน
แรงงานเล็กๆดิฉันอยู่ในกรรมาธิการแรงงาน
วันไหนที่มีประชุมกรรมาธิการแรงงานนั้น น้ำตาอาบหน้าทุกครั้ง
เขาเล่าเรื่องการตกงานแล้ว ต้อง ดูแลครอบครัว
ส่งลูกเรียนพ่อแม่ที่แก่เท่าจะต้องเลี้ยงดู
ต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นทุกคน น้ำตาไม่เคยแห้งจากใบหน้า
ผู้ใช้แรงงานเลยค่ะ ในหน้านี้นั้น กราฟดูกราฟสิคะ
ว่าคนตกงานจำนวนเท่าไหร่นะคะ เอ่อ เป็นปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ
กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เอา ห้าสี่สาม บวกเข้าไปค่ะ
จะเป็นพุทธศักราชค่ะ นี่คือเอ่อสอนมาอยู่นมนานกาเลนะคะ
ไม่ได้ยากอะไรเอาห้าสี่สามบวกเข้าไป
พอห้าสี่สามบวกสองพันยี่สิบก็เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ห้าสิบสาม บวก สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใกล้ใกล้นี้เองค่ะข้อมูลพอข้อมูลตัวนี้ออกมาแล้ว
เห็นไหมคะว่าคนตกงานมหาศาล คนตกงานมหาศาล
โดยเฉพาะบัณฑิตตกใหม่จบใหม่ค่ะท่านประธานค่ะ
บัณฑิตจบใหม่ ที่ จบมาแล้วไม่มีงานทำ
สไลด์เลื่อนลงเลยค่ะเพราะว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
มาให้กำลังใจดิฉันค่ะฉายให้เห็นท่านด้วยนะคะ
อยู่ตรงหน้าดิฉันนี่เองค่ะบอกว่าเอาลงเลยค่ะนะคะ
หมายความว่าบัณฑิตจบใหม่ว่างงานเรือนล้านคนค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ เสียดายไหมคะ
รัฐบาลนี้สามารถย่อยความรู้ใหม่ๆเป็นจุลินทรีย์ได้
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง บัณฑิตตกงานเรือนล้านคน
แล้วรัฐบาลชุดนี้สามารถที่จะย่อยสลายความรู้จากมันสมอง
ไม่มีงานทำและไม่มีงานทำเดินย่ำเท่าไหร่ก็ไม่มีงานทำ
เนี่ยนะคะ เรือนล้านคน เป็นความสามารถที่ย่อยสลายความรู้ใหม่ๆ
เป็นจุลินทรีย์ได้ แก้ปัญหาไม่ได้ ความรู้ใหม่ๆก็ถูกย่อยสลายไป
ด้วยความสามารถของรัฐบาลที่มือไม่ถึง แม้นกระทรวงแรงงานจะพยายามสักเท่าใดก็ตาม
ค่ะ ท่านประธานคะดูต่อไปเลยค่ะเอ่อ
ขึ้นแผ่นสไลด์ต่อไปนิดเดียวนะคะขึ้นแล้วรีบเอาลงเลยค่ะ
ข้าว ตอนนี้กำลังจ้องดูทีวีว่าแรงงานจะเป็นไปในทิศทางใด
ค่ะท่านประธานกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ เคารพท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจ
พลังบริสุทธิ์ของดิฉันและพลังบริสุทธิ์ใจของประชาชนจะนำพาประเทศชาติไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอนในรัฐบาลชุดหน้าค่ะ
เอส เอ็ม อี ค่ะท่านประธานคะ ถ้ารัฐบาลเก่งแรงงานเก่ง สามารถสร้าง เอส เอ็ม อี ขึ้นมาได้สักแสนราย
แรงงานจะเกิดขึ้นประมาณห้าแสนถึงล้านคน แค่แสนรายนี้นะคะ
แรงงานจะถูกจ้างเนี่ยค่ะห้าแสนถึงล้านคน
แต่ในข้อมูลของรัฐบาล

ไม่ถึงแสนคนด้วยซ้ำไป ท่านคิดอะไรอยู่คะ
อย่างนั้นแล้วฉะนั้นแล้วฟันเฟืองตัวน้อยๆเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะสบ ฟันเฟืองกันเข้าเพื่อหมุนต่อไป
ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ดิฉันชอบคำคมคำหนึ่งนะคะ
ถ้าบินไม่ได้ให้วิ่ง วิ่งไม่ได้ให้เดิน
เดินไม่ได้ให้คลาน คลานไม่ได้ทำอย่างไรก็ได้จะ
ขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้หมายความว่าประเทศไทยจะหยุดนิ่งไม่ได้
ที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายมามากมายนั้นหมายความว่าคืบคานไปอย่างช้า
ทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาคนในประเทศไปได้แล้ว
เลือดตาแทบกระเด็นหนองหน้าผู้ใช้แรงงาน
นองหน้าเกษตรกร นี่คือความเหลื่อมล้ำ
ชนชั้นในประเทศไทยค่ะ
ต่อไปค่ะ ขึ้นไม่นานนะคะ ผลกระทบต่อโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะท่านประธานคะในกระทรวงแรงงาน เรื่องนี้นั้นในกรรมาธิการของดิฉัน
เวลาที่ กรรมาธิการแรงงานเนี่ยค่ะเวลาที่ โรงงานปิด
ท่านประธานคะ มาทีละสี่ร้อยคน
ให้เข้าไปได้ในกรรมาธิการครั้งละยี่สิบคน ดิฉันได้ยินเสียงเต้นของหัวใจที่สะอื้นทีที
ทำไมเราจะต้องชอกช้ำนานขนาดนี้ค่ะ เราชอกช้ำจากโควิดมา สองปี
นี่ปีที่สาม แรงงานยังชอกช้ำกล้ำกลืนอีก
ดิฉันเห็นแรงงานท่านหนึ่งบอกว่า มีนายเป็นชาวเยอรมัน
บอกว่าเงินเดือนดิฉันเนี่ย หมื่นห้า ท่านลดมาให้ เก้าพัน ทุกคน
อยู่ต่อเถอะค่ะอย่ากลับประเทศท่านเลย
ดิฉันพร้อมที่จะรับเงิน เก้าพัน นี้กับเพื่อนในโรงงานทุกคน
ดิฉันได้ยินเสียงหัวใจเขาสะอื้น ได้ยินเสียงของเขาสั่นเครือ
เห็นน้ำตาเต็มสองเบ้าตา นี่คือโรงงานอุตสาหกรรม
โรงงานอุตสาหกรรม สองพันหกร้อยสิบสอง โรง ขยายกิจการ สองร้อยห้าสิบห้า แห่ง
เลิกกิจการ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด แห่ง ตามอะไรกันก็ไม่ได้
เข้ามาทุกครั้งเดือดร้อนทุกครั้งดิฉันอยู่ด้วยทุกครั้ง
อย่างน้อย แม้ดิฉัน เป็นครูบ้านนอกจะไม่มีเงิน
แม้กระทั่งช่วยค่ารถเขากลับบ้านดิฉันก็เข้าไปปลอบประโลมว่า
ต้องอยู่ให้ได้เดี๋ยวสักหน่อยมันก็ผ่านไป
ต้องอยู่ให้ได้เราเกิดมาแล้วเนี่ย
ถ้าเราฆ่าตัวตายทางพุทธศาสนาเราจะบาปที่สุด
แค่นี้ดิฉันก็เป็นกำลังใจให้เขาที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ
การย้ายฐานการผลิตจากกลุ่มทุนใหญ่ ค่ะท่านประธานค่ะ
ทั้งเลิกกิจการทั้งย้ายฐานการผลิต
เพราะคำเดียวเท่านั้นสั้นๆก็คือ ไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล
ที่มาจากรัฐประหาร แล้วสืบต่ออำนาจ ประชาธิปไตยปลอมๆ
ย้ายกันหมด แล้วคนที่จบปหกมสามมหก
ต้นทุนชีวิตเขาน้อย เร่มาขายแรงงานในกรุงเทพ
โรงงานปิดมากมายมหาศาลอย่างนี้กลับไปบ้าน
แหล่งน้ำที่อีสานอยู่ไหนคะท่านประธานที่เคารพค่ะ
นั่นคือเสียงสะอื้นทีๆถ้าหัวใจผ่าออกมาได้
น้ำตาเขาจะเต็มหัวใจทั้งสี่ห้องไหลบ่ากันแรงเลยทีเดียวค่ะ
ท่านประธานคะ นั่นคือ กระทรวงแรงงานไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เลย
แม้จะห้าหมื่นกว่าล้านก็ตามเพราะมันน้อยนิดเหลือเกิน ค่ะ
แล้วก็ หลังนอกจากนี้แล้วค่ะ
กระทรวงแรงงาน สไลด์แผ่นสุดท้ายมาเลยค่ะ สไลด์แผ่นสุดท้ายมาเลยนะคะ
กระทรวงแรงงานดูแล ผู้ แรงงานในวัยชราภาพน้อยมาก
แปดล้าน ต้องบอกว่าแปดล้านค่ะท่านประธานค่ะ
อบรม ว่าถ้าคุณยังมีแรงอยู่คุณจะต้องทำอันนี้นะ
คุณถึงจะไม่เหงาคุณถึงจะมีคุณค่ามันไม่ใช่ค่ะ
คนหกสิบต้นเนี่ยสามารถที่อยากจะมี กำลังแรงกาย
และสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองมีรายได้ขึ้นมาเลี้ยงครอบครัว
ดิฉันออกไปเยี่ยมครอบครัวหนึ่งค่ะ ก็ถามว่าหนูได้เงินไปโรงเรียนเท่าไหร่ลูก
วันละยี่สิบบาทค่ะบางวันก็ไม่ได้ เออทำไมไม่ได้ล่ะคะ
เพราะว่าตาหนูไปขุดปูค่ะวันไหนขุดไม่ได้หนูก็ไม่ได้ยี่สิบบาท
ยังไปขุดปูอยู่ค่ะ ถ้าท่านเห็นในแวดล้อมของท่านเนี่ย
มีแต่คนร่ำรวยมหาศาลเลยแต่ดิฉันเห็นในแวดล้อมของดิฉันเนี่ย
มีแต่ความยากลำบาก ความถ่างของความเหลื่อมล้ำ
กระทรวงแรงงานสามารถที่จะทำได้หรือไม่
ท่านจะมาอธิบายร้อยแปดพันเก้าของโครงการ
แต่มันไม่ถึงคุณตาที่อยู่ในวัยชะลาภาพที่ขุดปู
ค่ะท่านประธานค่ะ คนนั้น
กล่าวมาทั้งหมดนั้นมันทำให้ดิฉันว่า
การจัดงบประมาณของรัฐบาลในชุดนี้นั้นไม่เป็นธรรม
ไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ดิฉันก็เลยบอกว่า
หรือจะให้แรงงานสิ้นแผ่นดินกรบ ตะวันชิงพรบแรงงานหายมลายหนี
หรือจะเหลือแต่อาวุธยุทธวิธี แผ่นดินนี้จะทิ้งทานแรงงานไทยหรือ
ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ